ไปกันที่สมุทรสาครนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อคืนวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีเหตุฆาตกรรมกันเกิดขึ้น

สุดท้ายแทงเพื่อนจนเสียชีวิตนะคะล่าสุดวันนี้มอบตัวแล้วที่บ้านเกิด
จังหวัดนครปฐมค่ะ นายสักกรินหรุนรอดวัย ห้าสิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครควบคุมตัวมาสอบปากคำนะคะ
หลังใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทงนายชาติชายวันศุกร์
เพื่อนร่วมงานจนเสียชีวิตในป้อมยามหน้าบริษัทสุราแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครในวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุนายสักกรินหนีไปค่ะแต่สุดท้ายก็ติดต่อเข้ามอบตัว
ที่อบตลานตากฟ้าที่จังหวัดนครปฐมเย็นเมื่อวานนี้
นายสักกรินเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่าเขาเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เดียวกับนายชาติชายผู้ตายสนิทกันมาเจ็ดถึงแปดเดือนแล้วค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยนั่งกินเหล้ากันสองคน
ต่างฝ่ายต่างก็เมากันทั้งคู่พูดจาขัดคอกันก็เลยทะเลาะวิวาดกัน
วิวาสอย่างเดียวไม่พอถึงขั้นล็อกคอกันเลยแล้วก็ชุนละมุนกันเกิดขึ้น
ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเขาเนี่ยได้เอามีดแทงเพื่อน
แต่ยอมรับว่าเห็นรอยเลือดซึมออกมาจากหน้าอกผู้ตายก็พยายามรีบตามคนมาช่วยค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับมาดูเพื่อนด้วยแต่สุดท้ายก็หนีไปตั้งหลักที่บ้านพักในนครปฐมนะคะ
ตั้งสติได้แล้วก็เริ่มรู้สึกผิดก็เลยมาติดต่อขอมอบตัวนี่แหละค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีค่ะ